พาคุณผู้ชมไปดูกันที่จังหวัดเลยบ้างดีกว่านะครับ
ที่ด่านซ้าย ปีนี้เน้นสงกรานต์แบบวิถีไทยวิถี พุทธ ค่ะ
สงกรานแบบสวยงามอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย
แล้วก็รดน้ำขอพรผู้หลักผู้ใหญ่

คุณพัชรวรินทร์พัชรประภานันท์ครับ

ประเพณีสงกรานของชาวอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย

โดยปีนี้นะคะเน้นแบบวิถีไทยวิถีพุธค่ะ
เพื่อเป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีไทยค่ะ
พิธีส่งน้ำพระพุทธรูปและรองเจ้าคณะจังหวัดเลย
เจ้าอาวาสวัดป่าเนรมิตวิปัสนา
และรดน้ำขอพรเจ้าพ่อกวนถาวรเชื้อบุญมี

ซึ่งเป็นผู้นำทางวัฒนธรรมและนายประยูนอรันรุษในอำเภอด่านซ้าย
ในช่วงเทศกาลสงกรานของประชาชนชาวอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย

โดยในปีนี้นะคะชาวด่านซ้ายเน้นสงกรานแบบวิถีไทยวิถีพุทธ
โดยเฉพาะประชาชนที่มาร่วมงานรดน้ำขอพรผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือ
ก็ได้พร้อมใจกันสวมเสื้อผ้าแบบไทยและพื้นเมือง
เข้าร่วมงานท่ามกลางบรรยากาศที่เต็มไปด้วยรอยยิ้มที่บ่งบอกถึงความสุขค่ะ
พระสิริรัตนเมธีรองเจ้าคณะจังหวัดเลยวัดโพนชัยอำเภอด่านซ้าย
เปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะคะว่า
เทศกาลสงกรานในปีนี้ขอให้เล่นน้ำสงกรานกันอย่างมีสติ
ยึดถือวัฒนธรรมประเพณีไทยเป็นหลัก
เนื่องจากการเล่นน้ำสงกรานต์ไม่ได้เป็นเพียงการเล่นน้ำเพื่อสร้างความสนุกสนานเท่านั้นนะคะ
แต่การรดน้ำขอพรผู้ใหญ่ก็ถือเป็นการแสดงความกตัญญูกตเวทีของผู้มีพระคุณอีกด้วยค่ะ ซึ่ง ปัจจุบันนี้การเล่นสงกรานต์ของเรานั้น

และกระตันยูต่อบิดามันดาผู้ใหญ่และผู้มีพระคุณด้วยความเชื่อที่ว่าเป็นการขอขมาลาโทษ
พร้อมทั้งรับคำอวยพรเพื่อเป็นสิริมงคลของชีวิต ซึ่งชาวด่านซ้ายเองนะคะ
ก็ได้สืบสานประเพณีอันทรงคุณค่ามาจนถึงทุกวันนี้ สมกับเป็นเมืองแห่งสัจจะและไมตรีค่ะ ค่ะ
ก็จะต้องกลับไปเยี่ยมครอบครัวที่ภูมิลำเนาของตัวเองนะคะ
ซึ่งชาวอำเภอด่านซ้ายเองหลายครอบครัวค่ะ
ก็ได้มีการเตรียมรอต้อนรับลูกหลาน
ที่จะกลับมาเยี่ยมในช่วงเทศกาลสงกรานต์เช่นกัน
ติดตามได้จากรายงานค่ะ เห็นลูกมานี่ดีใจ บ่กินข้าวก็อยู่ได้อะเห็นลูกแล้วว่าเออทุกๆคนอะ โอเคเลยถ้าลูกมานะ ดีใจ ทั้งเมทั้งพอ
ความรู้สึกของลุงประมวลสุทธิ
ชาวบ้านหนำแท่งอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย
กำลังเตรียมตัวรอคอยรับลูกสาว
ที่จะกลับมาเยือนถิ่นฐานบ้านเกิดในวันสงกรานต์
หลังไปทำงานในเมืองหลวงมานานกว่า ยี่สิบ ปี
ลุงประมวลเล่าว่าก่อนวันสงกรานต์ของทุกปี

ไม่ว่าจะเป็นพืชผักหน่อไม้
อาหารพื้นบ้านที่ลูกสาวชอบ
มาเตรียมไว้เพื่อทำอาหารไว้รอลูกๆ
เมื่อลูกกลับมารวมตัวกันที่บ้านในช่วงเทศกาลสงกรานต์
จะได้ร่วมรับประทานอาหารด้วยกัน
เพียงเท่านี้พ่อก็มีความสุขแล้ว
เพราะนี่คือช่วงเวลาของความอบอุ่นในครอบครัว
แรมปี เราต้องทำความสะอาด ในพื้นบ้านเฮานี้ให้มันสะอาดให้ แจ่มใสไว้ถ้าลูก
ลูกมาก็ดีใจว่าเออบ้านเมืองเขาสะอาดดีเออนั่นแหละ แล้วก็เตรียมอาหารการกินไว้ท่าลูก
อืมแค่นั้นนะ เช่นอะไรบ้างคะ เช่นเป็นหน่อไม้
ผักดองเออหน่อไม้ดองอะไรไปทำนองเนี้ย

ช่วงวันสงกรานต์ของชาวจังหวัดเลยถือเป็นวันสำคัญมาก
เนื่องจากทุกบ้านจะเต็มไปด้วยลูกหลานที่กลับมาเยี่ยมครอบครัว
สำหรับลุงประมวลแล้ว การอยู่ด้วยกันแบบพร้อมหน้าพร้อมตา
ด้วยใจจดจ่อรอคอยลูกตลอดทั้งปี
เทศกาลนี้เพียงแค่ได้พบหน้าลูกก็ปลื้มใจที่สุดแล้ว
อันนี้ต้องต้องยักให้มาทักทุกๆคน
ทั้งลูกเขยทั้งลูกสาว
มาพบกันปีละครั้งสองครั้งเนี่ยยัง

อาหารที่พ่อเตรียมไว้ให้ลูกจะอร่อยที่สุด
เมื่อได้กินพร้อมหน้ากับครอบครัวในวันพรุ่งนี้
ลูกกลับมาซบไออุ่นอ้อมกอดของครอบครัวอีกครั้ง

จังหวัดเลยยังมีประเพณีสงกราน
ทรงคุณค่าและเก่าแก่กว่า สี่ร้อย ปี
นั่นก็คือที่อำเภอนาแห้วค่ะโดยเฉพาะวันที่สิบสี่เมษายนนี้นะคะ
ที่วัดศรีโพชัย ตำบลแสงพา อำเภอนาแห้ว จะจัดประเพณีแห่ต้นดอกไม้
ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะคะ คุณผู้ชมสามารถติดตามบรรยากาศเทศกาลสงกรานต์ของชาวจังหวัดเลยได้
ตั้งแต่วันที่ สิบสามถึงสิบห้า เมษายนนี้ในทุกช่วงข่าวทางไทยรัฐทีวีค่ะ
พัชรวรินทร์ พัชรประภานันท์ ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยค่ะ